เอาพาไปดูวิวสวยแล้วก็กินของอร่อยกันบ้าง
ปุ้ยยิ้มแก้มปลิเลยนะฮะ
ไปดูทุ่งย่าเจ็ดสีครับคุณผู้ชมครับที่ร้านนี้นะฮะ
แล้วก็มีกาแฟหอมกลุ่นอาหารแซ่บให้กินแล้วก็ชมท้องทุ่งไปด้วยครับคุณผู้ชมครับ
สวยไหมเล่า อ่าอำเภอประจันตคามปราจีนบุรีนี่เอง นะครับ ที่ไหนอะเกาะลอย สวยมากสวย สวย
นี่คือร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหารวิวชายทุ่งบนเนื้อที่แปดไร่
ที่กำลังเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ในขณะนี้
นักท่องเที่ยวแวะไปเช็คอินแล้วก็กินอาหารดื่มกาแฟกันเป็นจำนวนมากครับแน่นทีเดียว
นางสาวสุจิตราสุขประเสริฐเจ้าของร้านท่านเคยทำงานในกรุงเทพมหานครครับ
แล้วก็อยากกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดคิดว่าจะพัฒนาพื้นที่ที่มีอยู่ยังไงดีนะ
ก็เลยเริ่มจากเปิดร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหารครับทำจุดเช็คอินสวยมีที่ถ่ายรูปเก๋
ปรากฏว่าได้รับการตอบรับอย่างดีครับลูกค้าเนี่ยครับคุณผู้ชมดูต่อคิวกันครับ
แวะเวียนไปอุดหนุนไม่ขาดสายทำให้ต้องปรับเปลี่ยนจุดเช็คอินไปตามฤดูกาลแล้ว
อย่างตอนนี้นะตอนนี้เป็นช่วงของย่าเจ็ดสีครับ
ให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปสวยแบบนี้นะครับโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย
ค่าเข้าชมแสนถูกคนละสี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ถ่ายรูปอิ่มยังถ่ายรูปอิ่มแล้วไปอิ่มท้องกันบ้างนะครับ
ทางร้านจัดเป็นซุ้มรอบสระน้ำแล้วก็ชายทุ่งครับ
คือจะมองเห็นวิวท้องนาได้บรรยากาศแบบไทยครับ
ก็อิ่มตาอิ่มใจอิ่มพุงไปอีกแบบนึงนะครับ
เมนูแนะนำล่ะมาถึงเมนูแนะนำแล้ว
ส้มตำถาดครับปีกไก่ทอด แกงคั่วหอยขมเอาข้าวเปล่ามาให้ผมด้วยนะฮะ โอ้โห
กรอบต้มแซ่บกระดูกอ่อนหรือจะเป็นเมนูเครื่องดื่ม
มีเมนูซิกเนเจอร์นะกาแฟส้มกอล์ฟปุ้ยเคยกินเปล่า?

เขาจะเอาน้ำส้มคันสดนะน้ำส้มคันสดกับกาแฟรสอ่อนมาใส่
น้ำส้มอยู่ข้างล่างกาแฟอยู่ข้างบนแบบนี้เดี๋ยวนี้เขาเอาหลายผลไม้มาทำแบบนี้นะ
ดื่มชื่นใจทีเดียวนะครับแล้วก็มีกาแฟลูกตาลสดด้วย
เอาลูกตาลมาเคี่ยวในหม้อดินใช้เตาถ่านนะมันจะหอมละมุนเชียว
ใครชอบขนมหวานแบบขนมเค้กก็มีหลายชนิดให้เลือกริมรสกัน
ใครจะไปสนใจเช็คอินนะครับเปิดทุกวันวันธรรมดาเนี่ยนะครับ
โมงถึงสี่ทุ่มวันเสาร์อาทิตย์เปิดเร็วหน่อยเอาใจลูกค้าตื่นเช้า
โมงเช้าถึงสี่ทุ่มถ้าไปไม่ถูกใช่ไหมไปไม่ถูกประจันตคามปลาจีนใช่ไหม
โทรเบอร์นี้เลยปรากฏอยู่บนบนหน้าจอแล้วแคปยังหนึ่ง สอง สามแคปเลยครับ